สมุทรปราการนะครับมีผู้หญิงวัยห้าสิบห้าปีนะฮะ
เขาถูกผู้ชายคนหนึ่งทำทีเป็นถามทางหน่อยคุณป้า

สักพักหนึ่งเอามือไปจับหน้าอกจับก้นคุณป้า

ผู้หญิงคนนี้วัยห้าสิบห้าปีเป็นผู้เสียหายครับ
เข้าไปแจ้งความกับตำรวจภูทรพระประแดงครับ

เมื่อวานเนี่ยเขาบอกว่าขี่รถจักรยาน

ออกจากบ้านพักที่หลังโรงพยาบาลบางจาก

ในซอยสุขสวรรค์เจ็ดสิบแปดแยกหก
ตอนสักประมาณเที่ยงคืนสิเที่ยงคืนเสร็จ

ขี่รถจักรยานยนต์มาไม่ทราบยี่ห้อ
จำสีไม่ได้จำทะเบียนไม่ได้นะฮะ
จอดประกบทำทีเป็นถามเส้นทาง

จากนั้นก็ขอมีการพูดจาขอจับนมจับก้นนะคุณผู้ชม
พร้อมกับยื่นมือจับเลยนะ
พูดปุ๊บจับปั๊บเธอก็ตกใจมากเลย
ซ้ำยังทำให้รถจักรยานของเธอล้มลงจนบาดเจ็บด้วย

อายุประมาณเท่าไหร่รู้ไหม มันยังรุ่นๆอยู่อะ

ใช่ประมาณราวๆนั้นน่ะ

ก็พอบอกขอจับนมหน่อยก็ว่าง

คุณป้าก็บอกว่าโอ้โหหลังเกิดเหตุนะก็เห็นคนร้ายขี่รถไปเลย
หลบหนีไปทางปากซอยกลับเจริญหรือว่าสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบหก
จากนั้นไปบอกลูกสาวลูกสาวก็พาไปหาหมอก่อน
เขาไปทำแผลที่บาดเจ็บนะฮะแล้วก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจ
ด้านตำรวจภูทรพระประแดงประสานชุดสืบสวนลงพื้นที่

เพื่อนำตัวนั้นมาดำเนินคดีต่อไปนะครับ